วันนี้นะครับเน้นย้ำนะครับโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ซึ่งเราไปเล่นที่ปาเลสไตน์นะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าภาพ
เกมแรกชนะเจ้าภาพไป หกศูนย์ นะครับดังนั้น เราไปดูกันหน่อยนะครับว่าความพร้อมล่าสุดเป็นอย่างไรครับ
คนแรกก็ยึดจากเกมที่ชนะปาเลสไตน์แล้วก็จะเน้นการเปิดเกมลุกจากแดนกลาง
ต้องการเก็บสามแต้มจริงเสมอเนี่ยเข้ารอบแล้ว
เพราะว่าทางไต้หวันในคู่แข่งวันนี้เนี่ยเขาชนะปาเลสไตน์มา
ห้าศูนย์ น้อยกว่าเราลูกหนึ่งถ้าเราเสมอเนี่ยเราก็จะเข้าแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย

เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยเขาเอาแชมป์กลุ่มแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ
จะได้ผู้เล่นคนสำคัญกลับมาก็คือโดนภาษีตลานะครับเล่นตัวจริงกองหลังกัปตันทีม
เพราะว่าเกมแรกติดปัญหาเรื่องของหนังสือเดินทาง
นี่ก็เป็นผู้เล่นตัวหลักในชุดฟุตบอลโลกที่แคนาดานะครับ
ที่ไทยนั้นผ่านเข้าไปในรอบสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบ
เอาใจช่วยนะครับสองทุ่มเจอกับไต้หวันวันนี้ตามเวลาประเทศไทยครับ ครับ